แชร์พฤติกรรมของคนขับรถคันหนึ่ง
ที่จะถอยรถจอดข้างทาง
แต่ปรากฏว่ามันมีรถตามมาข้างหลังไงคุณ
ทำให้เขาถอยไม่สะดวกถอยไม่ถนัด
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับความหัวร้อน
ของคนขับรถเก่งที่กำลังจะถอยรถเข้าจอด

มันมีรถข้างหลังครับ โห มันมีรถข้างหลังไม่ใช่อยู่คนเดียว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ในคลิปจะเห็นว่ารถยนต์คันที่ติดกล้องหน้ารถ
ก็คือขับช้าชิดซ้ายมาตามทางปกติ
แล้วก็รถคันหน้าคือรถยนต์เก๋งสีบรอนทอง
ขับเปิดไฟเหมือนกระพริบมาเนอะ

แล้วก็พุ่งถอยมาคือจะจอดข้างทาง
แล้วก็รถเก๋งคันสีบรอนทองใส่เกียร์ถอยหลังมาแล้ว
แล้วก็ถอยหลังโดยไม่สนใจรถคันที่ติดกล้องอยู่
และคนในรถเขาก็พูดกันคือเป็นสามีภรรยาเนอะ
พ่อพ่อเนี่ยมันมีรถอยู่ข้างหลังแล้วทำยังไงดีเออนี่แหละครับ
คนผู้ชายในรถก็พยายามจะพูดว่าจะถอยมาได้ยังไง

จนฝ่ายภรรยาเตือน นะ พ่อพ่อมีลูกมาด้วยใน ข้างหลังนั้นนะครับ มันมีข้างหล
มีลูกมาด้วยคือผู้เป็นพ่อในรถคันนี้ก็บีบแต่
แต่แต่คนคันหน้าเนี่ยคงไม่พอใจ เนี่ย ค่ะ
ยื่นหน้าออกมาด่าออกมาด่าเสร็จก็ลงจากรถมานะครับ
เดินมาต่อว่า เจ้าของรถคันนี้ที่ติดกล้องหน้ารถ
และทำท่าเหมือนเหน็บอาวุธไว้ที่เอวไงคุณ

คือตอนลงมาก็เห็นชัดกว่าตอนที่จะเดินกลับไป
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนั่นมันใช่ปืนหรือเปล่าใช่มีดหรือเปล่า นะครับ
สุดท้ายคนขับรถที่มีกล้องหน้ารถ
ก็ตัดสินใจขับรถออกจากจุดดังกล่าว

และคนนี้เขาก็ไปขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็ขับรถไป
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็น
ช่วยกันชี้เบาะแสหนุ่มหัวร้อนรายนี้
จนทราบว่ารถหมายเลขทะเบียนก็คือ
วแหวนกไก่หกสี่เจ็ดแปดกรุงเทพนคร
สถานที่ที่เกิดเหตุนะครับก็คือถนนใจกลางเมืองระยอง

ก็ต้องให้ทางตำรวจในพื้นที่ระยองตรวจสอบเหตุการณ์นี้
แล้วก็นำตัวหนุ่มขับเก๋งรายนี้มาดำเนินการโดยเร็ว
เพราะมีพฤติกรรมในการข่มขู่นี่ชาวโซเชียลเขาว่ากันแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ต้องดูนะครับว่ามีการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า

คุณผู้ชมใจเย็นกันหน่อยนะครับ